พูดถึงวันมวยไทยนะครับวันนี้ก็เป็นการฉลองวันมวยไทยที่เข้มข้นกับศึกยอดมวยไทยรัฐติดตามผลคู่มวยดุนะครับที่เกิดขึ้นจากการบรรยายของคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
คู่รองนี่ใหญ่เหลือเกินนะครับอย่างกับรถถังชนกับรถสิบล้อครับมวยคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน
มุมแดงเจ้าของฉายาแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะอินทราชัยชห้าพยักษ์
หรือว่าดาวเด่นลูกเมืองเพชรเดิมครับ
พบกับโพไซเล็กสอคำสิงนะครับรายนี้ก็สายเลือดดี
ลูกชายของอดีตแชมป์๑หกสิบราชดำเนินโพไซทอพัฒนาชัยนะครับ
เกมยกแรกนี่มีประเคนอาวุธเจ็บเข้าใส่กันนะครับ
ถ้าว่าจุดเกิดเหตุมาในยกที่สองจังหวะที่ขยับขู่เอาคืน
อินทราชัยสับสอกขวาหลุดไปนะครับ
แล้วก็ตามด้วยดาบสองด้วยหมัดขวาตรงเข้าเต็มกระโดงคาง
เล่นงานเอาโพไซเล็กนอนหงายผึ่งหมดสภาพนักศึกษา
แล้วก็ไม่รู้ว่าป่านนี้นี่จะจำบ้านเลขที่ได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะภาพช้าจังหวะนี้อีกครั้งนะครับ
จังหวะสับสอกแล้วก็หลุดไปครับ
แล้วก็ต่อยหมัดขวาตรงตามเข้าไป
ทำให้อินทราชัยนี่ชนะน็อกยกสอง
ก็หลังจากเปลี่ยนชื่อมาสองไฟล์นี่ยังไม่แพ้ใครครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับเดชฤทธปเตรกุลเสียแบบรูปร่างครับ
โดนเสียบข่าววงในแพ้มวยสดอย่างยอดขุนทัพสกสุงหายิม
คู่ที่สองนี่หนังม้วนเดิมเอามาฉายใหม่นะครับ
เพชรชายาสิทธิผู้พันตู่ย้ำแค้นเอาชนะบุญหลงสิทธิเบนจมะ
แล้วก็คู่เอกนำรายการลำน้ำมูลเล็กตอมบุรีฉายแข้งซ้ายเป็นชุด
ย้ำแค้นเอาชนะการก่อกรรมนาศแบบสุดมัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ